คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เจ้าแม่งานชุกอีกหนึ่งสาวสวยค่ะ
บอกเลยว่างานวุ่นขนาดนี้สงสัยผู้จัดการคนเดียวเอาไม่อยู่
เขามีคนดูแลคนใหม่มาด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
ลูกสาวน้องปีใหม่จ้า
วันนี้แม่แอฟมีถ่ายกี่คิวเสร็จกี่โมง
ถ้าแม่กลับผิดเวลาแล้วแล้วก็ฮัลโหลกริ้งกลางตามติดทันที

ยังเป็นน้องปีใหม่บอกคุณแม่ทำไมไม่ถึงบ้านคะคุณแม่ขา
เจอแบบกำลังใจดีแบบนี้แม่แอฟบอกมีกี่งานสู้ตายค่ะ
แต่อีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวเนื่องมาจากโพสต์ของอดีตสามี
บอกว่าอยากให้หลานมาเจอคุณปู่คุณย่าบ่อยหน่อย
แอฟบอกว่าเอาจริงก็เห็นโพสต์แล้วนะคะ

ยืนยันจ้าว่าหลังบ้านเนี่ยน้องปีใหม่เนี่ยคุยกับคุณ
ปู่คุณย่าตลอดนะคะเอาไปฟังเสียงแม่แอฟดีกว่า
รู้สึกอะไรก็เก็บเอาไว้
คือหมายถึงความเห็นส่วนตัวแอฟนะคะ
รู้สึกว่าถ้ามีอะไรเราก็คุยกันข้างหลังได้
เพราะทุกวันนี้ก็คุยกับคุณปู่ตลอดค่ะ
คือแอฟคงไม่มีความเห็นใดค่ะ
ไม่อยากต่อประเด็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ขอให้มั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดหรืออะไร
คือหลังบ้านจริงคุยกันได้หมด
ฟังแม่แอฟให้สัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าเราต้องลดความดีดลงมาอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

เราสร้างสีสันและคือคัก โอเคค่ะ
ต่อดีกว่าค่ะคนนี้มีประเด็นจากอินสตราแกรมเหมือนกันนะคะ
เกรทวรินทรช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เจอประเด็นดราม่าที่พี่เกรทเขาไปแซวคุณแก๊ปจักริน
ธรรมนองที่หลายคนอ่านแล้วรู้สึกว่ามันตะขิดตะขวงใจแปลกนิดนึง
ภายหลังเกรทเองก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วก็ลบคอมเมนต์เจ้าปัญหานั้นไปแล้วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าพอมาอ่านแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ถือว่าเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลแล้วกันค่ะ
แล้วก็ต่ออีกประเด็นอันนี้ไม่ดราม่านะคะ
อัปเดตตลอดเลยเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเฮียเกรทเขา

ไม่ได้มีเจ้าของหัวใจโสดแบบตะโกนใช้คำนี้ได้เลย

คุณผู้ชมค่ะคุณพ่อคุณแม่อยากเห็นนักหนาลูกสะพ้ายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ถึงขนาดที่ว่าคุณแม่นี่นะเจ๊กุ้ง
เคยประกาศแจกทองให้ก็แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ลูกสะพ้ายไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไม่มีโอ้โหใสเลยเนี่ย
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
แต่เพื่อนก็มีกันหมดแล้วก็รู้สึกเออก็
เห็นเพื่อนแบบว่ารักกันเนาะกับแฟนของเขา
รำคาญมากกว่าอิดมีพ่อพ่อที่พ่อที่เร่งนิดเลย
เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีอะไรอย่างนี้
แต่เราก็แต่ว่าพ่อกับแม่ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจเรา
แล้วก็รู้จักนิสัยใจคอเราเป็นอย่างดี
แล้วพ่อก็พูดว่าเป็นอย่างนี้ไม่มีหรอก เออ เดี๋ยวเขาก็มีคุณผู้ชมค่ะ